อุปกรณ์ที่ใช้ในการย้อมผ้าซึ่งเป็นการใช้สีตามธรรมชาติที่เป็นรูปแบบการย้อมแบบร้อน
อุปกรณ์สำคัญคืออุปกรณ์ในการต้มที่มีทั้งหม้อต้ม
ซึ่งมีขนาดรองรับน้ำหนักของผ้ากับน้ำที่จะนำมาย้อม
ไม้พายหรือไม้สำหรับกวนผ้า ซึ่งไม้ควรมีขนาดใหญ่
พอที่จะรับน้ำหนักผ้าที่เปียกในหม้อย้อมได้ และใช้ประโยชน์ในการหยิบจับ ยกผ้าขณะทำการต้มผ้า
นอกจากนี้แล้วยังต้องมีการเตรียมหม้อที่ใช้งานสำหรับการล้างผ้าและการหมักผ้าไว้ด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน